ดูข่าวนี้ก็หน่อยค่ะเอามาเตือนภัยค่ะ
เพราะคุณแม่คนนึงเขาบอกว่าเขาเป็นห่วงลูกสาว
ลูกคือต้องใช้ตรงสถานีรถไฟฟ้าตรงนั้นแล้วมันมีแอร์พอร์ตลิงก์ตรงอโศก
ปรากฏว่าลูกจะต้องเดินกลับจริงระยะทางในการเดินเนี่ย
โลเองหนึ่งโลคุณผู้ชมเดินไปคอนโด
มีวันหนึ่งลูกสาวโทรไปบอกว่าแม่หนูเจอกลุ่มวัยรุ่นเดินตามมาคุกคาม
แล้วเดินตามด้วยแล้วยังมาชมอีกสวยดีนะนู่นนี่นั่น

แล้วคุณผู้ชมคะจุดนี้กลายเป็นว่ามันเปลี่ยวจริง
แม่ก็เลยเอาเรื่องราวนี้ไปโพสต์ไว้บนเฟซบุ๊คค่ะ
เตือนภัยค่ะเล่าแบบนี้บอกลูกสาวเดินกลับจากโรงเรียนริมถนนอโศกดินแดง
มาถึงคอนโดระยะทางสักหนึ่งโลเองนะคะ
ระหว่างทางเนี่ยต้องผ่านบริเวณสถานีแอร์พอร์ตลิงค์
เส้นทางตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเปลี่ยวแล้วก็มีคนเดินแค่ประปราย
เอาตรงดิฉันเนี่ยเคยไปเดินตรงนั้นเพราะเคยใช้บริการตรงนั้น
ยอมรับเลยคุณมันเปลี่ยวจริงคุณคิงค่ะ
จุดนี้โดยเฉพาะถ้าเกิดสมมุติหลังห้าโมงเย็นเป็นต้นไป
ถ้าที่ดิฉันเคยไปนะ ดิฉันบอกเลยว่าเปลี่ยวจริงอันตรายเหมือนกันพอสมควร ครับ
แม่ก็เลยพอได้รับเรื่องจากลูกตัดสินใจนี่คือเป็นคลิปภาพที่คุณแม่ถ่ายด้วยตัวเองนะคะ
ลงพื้นที่ด้วยตัวเองคนเป็นแม่นะคุณ
ไปดูตรงจุดนั้นเพราะลูกสาวจะต้องใช้เส้นทางนี้ทุกวัน
ก็เลยอยากจะไปรู้ว่ามันเปลี่ยวแค่ไหนแล้วมีกลุ่มวัยรุ่นอยู่ไหม
คุณแม่บอกว่าวันที่ลูกไปเดินเอาจริงไม่ได้ดึกเลย
มันเป็นตอนบ่ายน้องเดินกลับช่วงบ่ายสามป้ายรถเมย์ตรงนี้ก็มี
แม่พอลงไปดูตรงนั้นปรากฏว่าไปเจอเข้ากับเจ้าถิ่นคุมซอย
แม่เล่านะ แม่บอกผู้ชายคนนั้นเนี่ยบอกกับแม่ว่า
แม่ไม่มีอะไรหรอกวัยรุ่นเขาไม่ทำอะไรหรอกน้องอะ
รุ่นใหญ่เขาจะมากันช่วงกลางคืนนู้น สามสิบสี่สิบ คน
หาฟังแล้วก็ตกใจนะแล้วเขายังบอกแม่ด้วยว่า
เขาก็แค่แซวกันวิ่งใส่ก็ไม่ได้โดนตัวน้องสักหน่อย
ไม่ได้จับนมซะหน่อย
แม่ตกใจนะคะพอพูดแบบนี้
และยังบอกด้วยว่าดีแค่ไหนที่ไม่ได้สาดน้ำมันไป

แม่บอกตอนนี้ยังไม่กล้าแจ้งความนะเพราะกลัวจะมีผลกับจิตใจลูก
แต่เดี๋ยวฟังเสียงคุณแม่เล่าต่อหน่อยค่ะ วันนั้นน้องสอบแล้วกลับเร็วประมาณบ่ายบ่ายสองบ่ายสองครึ่งพอเดินมาถึงตรงใต้แอร์พอร์ตลิงก์แล้วก็เลยเข้ามาอีกก็พบว่ามีเด็กวัยรุ่นนะคะเป็นกลุ่มผู้ชาย อยู่เป็น
คือพูดง่ายคุกคามน้อง
จุดนี้เป็นจุดมั่วสุมของคนจรคนไร้บ้าน
และเขาก็มีการใช้สารเสพติดกันด้วย

อยากให้ทางกทมกลับไปทบทวน

คุณผู้ชมคุณคิงอย่ามองเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กนะแล้วคุณรู้ไหมคุณแม่พูดเมื่อกี้
นี่ฉันเนี่ยเพิ่งได้ฟังนะที่คุณแม่พูดว่าเหมือนเขามาชี้ตรงหน้าอกน้องแล้วบอกว่าสวยดี
แล้วคือถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นแค่นี้มันก็คือการคุกคามแล้วนะ แล้วที่สำคัญอาจจะไม่ได้เกิดกับน้องคนนี้คนเดียวด้วยนะคะ ครับ
คุณแม่เลยเรียกร้องขอให้กทมเข้ามาช่วยจัดการในบริเวณนี้ที่สำคัญคุณแม่เนี่ยไปถาม
ถามเหมือนกับเป็นเจ้าหน้าที่กวาดถนนคุณรู้ไหมเจ้าหน้าที่บอกว่าอะไรเจ้าที่กวาดถนนตรงนี้ประจำ
แต่บอกว่าตรงนี้ยอมรับเลยเปลี่ยวจริงถ้าสองทุ่มเป็นต้นไปนะทั้งมืดทั้งเปลี่ยวและอันตราย
แถมดึกมีคนเร่ร่อนมีกลุ่มวัยรุ่นร่วมตัวรวมตัวกันมั่วสุมอยู่บริเวณนี้
แล้วแนะนำบอกคุณแม่ว่าอย่ามาแถวหลังสองทุ่มนะมันอันตรายมาก
ขนาดคนกวาดถนนทำความสะอาดตรงนี้เขายังกลัวเลยค่ะ
มันก็เปลี่ยวอะเนาะแต่ถ้าเผื่อแบบ ยังไงอะ
ถ้าเผื่อเราแบบระมัดระวังอะก็ไม่น่าจะมีอะไร
คือถ้าอยากแนะนำนี่อยากแนะนำให้แบบ นั่งนั่งวินก็ได้
เพราะปกติเราก็มาตีห้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ก็เปลี่ยวนะแต่ก็นั่งวินมาแล้วก็นั่งวินไป ก็ไม่เท่าไหร่ แม่มองว่าช่วงเปี่ยวเนี่ยมันเป็นช่วงประมาณประมาณสักกี่โมง ราวๆสองทุ่ม ใช่ ใช่ใช่ สองคือเริ่มมืดแล้วคือเริ่มเปลี่ยว คือถ้าเลี่ยงได้อยากให้เลี่ยง ใช่

ที่นะคะหรือว่ากทมหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบกันหน่อย
เขาบอกว่ามีวัยรุ่นมั่วสุมเสพยาด้วยนะคุณ

ยังไงรบกวนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบนิดนึงนะคะ
เห็นแบบนี้น่ากลัวนะครับอันตรายกลางกรุงครับส่วนที่